อะไรก็แพงไปหมด น้ำมันก็แพงจะกินอะไรก็แพงเนี่ยยุคของแพงแห่ขึ้นราคา
ถ้าข้าวขึ้นราคาเนี่ยโอ้โหอาหารทั่วไทยอะค่ะ
ขึ้นราคาทีนี้พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบแต่ละพื้นที่นะคะว่าพื้นที่ไหนขึ้นราคาข้าวแล้ว บางพื้นที่เขาบอกไหว ยังตรึงไว้ได้ ดูที่เชียงใหม่กันก่อนแล้วกันนะคะเชียงใหม่ตอนนี้ยังไหว อืม ยัง ได้อยู่ อ่า
คำว่าไหวคือยังไม่ขึ้นราคา
ที่เชียงใหม่ค่ะข้าวหอมมะลิคัดพิเศษ
ยังอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบสี่บาท
ถังละสิบห้ากิโลกรัมห้าร้อยสิบบาท
ถ้าเป็นเกรดรองลงมาเรียกว่าข้าวหอมมะลิอย่างดี
อยู่ที่ราคากิโลกรัมละสามสิบบาทนะคะ
ถ้าเป็นถังสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาท
ไปสอบถามเจ้าของร้านขายข้าวสารค่ะบอกว่ายังไม่ปรับขึ้น
เพราะขายส่งไม่ขึ้นขายปลีกจะไปขึ้นได้ยังไง
ที่บอกว่าขึ้นห้าบาทต่อกิโลกรัมน่าจะเป็นข้าวสารบรรจุถุงสำเร็จ

ข้าวสารที่เขาขายเนี่ยเป็นข้าวสารตักขายเองตักช่างเอง
และเมื่อข้าวสารยังไม่ขึ้นราคาก็ส่งผลถึงข้าวสวยที่หุงขายกันในตลาดก็ยังราคาเดิมด้วยนะคะ
ข้าวขาวหรือข้าวเสาให้ยังขายถุงละหกบาท
ถ้าเป็นข้าวสวยหอมมะลิขายถุงละเจ็ดบาทเท่าเดิม

ยังไหว ไปดูพื้นที่ไม่ไหว ยังได้
พื้นที่ไม่ไหวขอนแก่นค่ะ
ข้าวสารปรับราคาขึ้นแล้ว
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปสำรวจราคาข้าวสาร
ไปคุยกับเจ้าของร้านอำนวยค้าข้าว

คุณอำนวยบอกว่าราคาข้าวสารปรับขึ้น
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วนักข่าว
ข้าวสารกระสอบ สี่สิบห้า กิโลกรัม ปรับขึ้นมากระสอบละ หนึ่งร้อย บาท
จากนั้นก็ปรับราคาขึ้นมาเรื่อยตลอดเลย
ส่วนสาเหตุมาจากข้าวส่งออกต่างประเทศได้เยอะ

ตอนนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไป

ตอนนี้ซื้อแค่กิโลกรัมซื้อเล็กแต่ว่ามาซื้อบ่อยเอา
ส่วนบุรีรำลักษณะคล้ายขอนแก่นค่ะไม่ไหวค่ะ
ขอปรับราคาข้าวสารบางชนิดเท่านั้นนะไม่ได้ขึ้นทั้งหมดนะคะ
ชนิดขึ้นอีกกิโลกรัมละหกบาท
นางขันทรนิกรรำเป็นแม่ค้าขายข้าวสารค่ะ
บอกว่าจำเป็นต้องขึ้นมีแค่สองอย่างที่ขึ้น
ข้าวสารหอมมะลิคัดพิเศษ
และข้าวสารเหนียวคัดพิเศษขึ้นกิโลกรัมละหกบาท

แต่คนขายยังได้กำไรเท่าเดิมนะ
ก็เลยอยากให้รัฐบาลช่วยหน่อย
หามาตรการควบคุมราคาสินค้าด้วย
เพราะคนที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ใช่ใครค่ะ
ปลายทางที่เอาข้าวเข้าปากก็คือผู้บริโภคนั่นเอง

ชาวนาเขาได้ประโยชน์หรือเปล่า
หรือมันแค่อยู่พ่อค้าคนกลางในส่วนกลางที่เอาไปขายส่งออก
แต่ชาวนาที่เขาทำนาเนี่ยเขาได้รายได้เพิ่มหรือเปล่า
อันนี้ชาวนาเขาฝากบอกมาไปขึ้นเพราะว่าส่งออกเยอะขึ้น
เพราะราคาน้ำมันแต่ชาวนาโดนกดราคามันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับชาวนาเลย
อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับนะฮะ